คุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานนี้เราได้เล่าเรื่องของสามีภรรยา ครับ
ที่สามีไปง้อขอคืนดีภรรยา
แล้วทีนี้พอง้อไม่สำเร็จก็เลยก่อเหตุใช้มีดแทงภรรยา
แล้วแม่สามีเนี่ยนะเอาภรรยาขึ้นรถท้ายรถกระบะค่ะ
แล้วก็ไปส่งที่คลินิกแต่ไปบอกกับที่คลินิก
ว่าเนี่ยมีคนถูกรถชนมาดูหน่อย
พอเจ้าหน้าที่มาดูอ้าวมันไม่ใช่แค่รถชน
มันคือการที่เป็นแผลถูกแทง
แล้วหลังจากนั้นคนที่เอามาส่งรวมถึงสามีเนี่ยหนีหายไปเลย
ทิ้งฝ่ายผู้หญิงเจ็บอยู่ท้ายกระบะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม อาครับ
ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยนะคะขอสารอนุมัติออกหมาย
จับผู้ก่อเหตุคือสามีแล้วนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

จับภาพได้ตอนที่รถกระบะสี่ประตูสีดำคันนี้

คลินิกตรงนี้อยู่แถวลำลูกกานะคะ
ที่ตำบลลาดสวายจังหวัดปฐุมธานี
ก็ท้ายกระบะมีคนเจ็บอยู่นะ

เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ารถกระบะคันนี้
จริงมากันสามคน

ซึ่งท้ายที่สุดเราก็มารู้ว่าเป็นแม่สามีนะ

ผู้หญิงที่วิ่งลงมามาบอกกับเจ้าหน้าที่

คนถูกชนถูกรถชนอยู่ท้ายกระบะ
ทีนี้ทั้งหมอทั้งพยาบาลที่อยู่ที่คลินิก

แต่พอตรวจสอบปรากฏว่า

มีแผลถูกแทงใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
ทีนี้เขายังแนะนำอยู่เลยให้คนที่พามาส่งว่า

ลงมาจากรถแล้วก็โทรศัพท์ติดต่อ

หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
ผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะเป็นสามีของคนเจ็บ
เสร็จแล้วเขาก็มาพูดคุยกันอยู่หน้าคลินิกอะค่ะ

หายไปเลยขับรถไปเลยค่ะ

กับทางแม่สามีแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึง
พอคุยกันเสร็จแล้วไม่ได้สนใจคนเจ็บ

ชื่อนางสาววราพรรวมอยู่
หรือว่าใหม่อายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบค่ะ

หมู่บ้านอยู่เจริญสองที่ตำบลลาดสวายที่ปฐุมธานีนี่แหละ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเพื่อนของใหม่วราพรผู้ตายนะคะ
ยายของเพื่อนผู้ตายเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ย
นางสาววราพรมาขอหลานอยู่ด้วยขออยู่สี่วัน
เพราะว่านางสาววราพรก็ทะเลาะกันกับสามีมา
จนมาตอนเย็นของวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
สามีของนางสาววราพรชื่อว่านายทรงสิทธิ์โอสด
หรือว่าในเสือก็มาง้อขอคืนดี
แต่มาง้อกันที่บ้านเพื่อนง้อไม่สำเร็จ

จนเกิดเหตุการณ์ที่นายทรงสิทธิ์เนี่ยแทงนางสาววราพรนะคะ
มาอยู่บ้านเปล่าฉันก็บอกอยู่ข้างในน่ะ
ฉันก็พูดไปอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่พูดอะไร
เขาก็เดินเข้าไปเขาถือมีดถืออะไร

ไม่ได้ดูมีพิรุษ มีพิรุธไหม พูดจาดีไหม ไม่มีไม่มีพิรุธอะไร
ดีพูดจาดีแล้วเสร็จแล้วพอเข้าไปสักพักน่ะ
ฉันนึกไงไม่รู้ฉันก็เดินเข้าไป เดินเข้าไป
ก็เห็นเมียเขานั่งปุ๊บปุ๊บอะ
ก็โดนแทงเข้าไปแล้วแต่ฉันไม่เห็นเลือด
แต่ทีนี้เห็นเขาถือมีดอยู่
ฉันก็กลัวเขาจะแทงจะแทงใหม่อะไรอย่างนี้
ฉันบอกขอมีดเถอะค่อยพูดกันฉันก็ว่าอย่างนี้ว่า

เขาบอกจะไปบ้านไหมเขาถามจะไปไหมอ่า

เขาบอกถ้าอยากตายอะไรฉันก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
ถ้าอยากตายอะไรก็ไม่รู้ ถ้าไม่อยากตายก็ ก็ไป
โอ้นี่แหละค่ะคุณยายที่เขาอยู่ที่บ้านหลังนั้นเนี่ย
เขาก็บอกนะก็ได้ยินหลังจากก่อเหตุแล้ว
ฝ่ายสามีคือนายทรงสิทธิ์ยังขู่ภรรยาอยู่เลย
เหมือนกับจะให้กลับบ้านไปด้วยกันนะคะ
โดยตำรวจสพคูคศเนี่ยนะคะก็ต้องเรียกแม่สามีผู้ก่อเหตุ
ที่วันนั้นขับรถกระบะไปที่คลินิก
ทีนี้แม่สามีก็ให้การว่านางสาววราพรผู้ตาย
คบกับลูกของเธอทีนี้ทะเลาะกัน
นางสาววราพรก็เลยหนีออกจากบ้านนะคะไปอยู่บ้านเพื่อน
ซึ่งจากการสอบถามเพื่อนสนิทของนางสาววราพรผู้ตาย
ก็รู้ว่าทางด้านสามีเนี่ยตามมาง้อแต่ง้อไม่สำเร็จ
ก็เลยใช้มีดแทงหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
ทีนี้ตำรวจก็พุ่งปมไปที่ความขัดแย้งค่ะ
จากการอยู่กันของสามีภรรยา
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวสามี
คือนายทรงสิทธิ์มาดำเนินคดีตามกฎหมาย ครับ

ตำรวจคุยกับแม่ของนายทรงสิทธิ์แล้ว
บอกว่าให้เกลี้ยกล่อมลูกชายให้มามอบตัว

แต่พอมาเป็นข่าวเนี่ยก็ยังติดต่อแม่ของนายทรงสิทธิ

ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาว่า
ทางด้านสามีใช้ความรุนแรงในลักษณะต่างกับทางภรรยา
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเพื่อนสนิทของผู้ตาย

หลังจากนี้ตำรวจก็จะต้องไปสอบสวนพยานแวดล้อมต่างค่ะ
เพิ่มเติมแล้วก็ตรวจผลตรวจเลือดของผู้ตาย
จากโรงพยาบาลภูมิพลอันนี้จะต้องรอด้วย
เอาผลตรวจนี้มารวบรวมหลักฐาน
ขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวนายทรงสิทธิ์โอสถหรือว่านายเสือ
ที่ตอนนี้ขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ